อะกลับมากันดราม่านะฮะ
แต่ตอนนี้คนก็ไปจับจับว่า
โอเคแล้วน่าจะเป็นครอบครัวของมากกี้นั่นแหละ
มีข่าวแซ่บมาให้เผือกกันอีกแล้วจ้ะ

เอาแล้วจ้ามีกลิ่นตุ
หลังวงการบันเทิงเมาส์สนั่นว่านางเอกสาวหน้าเปรี้ยว เฉียว อือฮึ
มีใจให้กับพี่เขยตัวเอง
ซึ่งสายตาที่ชีมองพี่เขยนั้นแทบจะกลืนกินนะฮะ
แต่ตัวฝ่ายชายนั้นไม่ได้มีท่าทีอะไรนะ
เพราะบางทีอาจจะมองว่าเป็นน้อง
แล้วก็มีหลายคนชอบว่านางชอบดีด้าขนาดเจอพี่เขยอีกด้วย
ส่วนด้านภรรยาจริงน่ะเหรอได้แต่มองตาปริบ
เอาจริงส่วนตัวมองว่าอย่าเกินหน้าเกินตาแฟนตัวจริงที่สำคัญเนี่ย

ซึ่งปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ย

ถูกต้องนะฮะแล้วเขาไปเที่ยวกันบ่อยด้วย
แก๊งนี้ไปเที่ยวด้วยกัน บ้ามารีน่าเขามีแฟนแฟนมารีน่าหล่อแฟนเขาหล่อรวยมาก นี่ไงที่เป็นทายาทไอ้ อสังหาหรือเอสเตท นี่ไง ใช่เขาบอกว่าแฟนนางหล่อรวยด้วยแล้วคนก็
เขาแค่ร้องเพลงด้วยกันนะแล้วก็เขาก็ปกติแหละเพราะว่าเพจก็บอกอยู่แล้วว่าพี่เขยไม่ได้มีทีท่าอะไรด้วย
น้องสาวมากกี้เขามีแฟนหล่อมากนะคะรู้กันหรือยังแล้วก็รวยมากด้วย

นะแล้วก็เอ่อมาริน่าเนี่ยนางมีแฟนแล้วนะทำไมคนถึงมองว่าเป็นมาริน่าเป็นต้นเนี่ย
คนก็เอาง่ายว่าเป็นคอมเมนต์ที่คนออกมามาปกป้องนางค่อนข้างจะเยอะอยู่

ใช่เป็นแบบว่าผู้ชายที่แบบ เจนเทิลแมนอะเอาง่าย
ก็เลี้ยงช่วยมากกี้เลี้ยงลูกเต็มที่สุด
นะครับผมนะฮะตรงนี้เรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้
จริงอันนี้ไม่เชื่อเพราะว่าแฟนมาริน่ารอ
ยังไงชื่อคุณกล้าชวิน

ดูอะไร เป็นทายาท real estate ถูกไหม ฉันรู้นะเธอจะให้ฉันดูอะไร

ครับผม เอาภาพลงหน่อยคุณแม่ระลึกถึงความหลัง

แฟนหนุ่มคุณหมอแฟนเก่าที่เป็นหมอ ไม่ตีไม่ตี ไม่ตี ครับผม